ไก่เนี่ยเราเคยเห็นหงอนใช่ไหม เออ ใช่
แต่ไก่ตัวนี้แร็ดจริงฮะ
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยวันนี้จะพาไปดูไก่มีนอฮะ ค่ะ

เดี๋ยวดูนะ อันนี้ไก่จริง ๆ ไม่ใช่แรดจริง

มันมีนอแร็ดนะฮะ
เห็นไหมคุณผู้ชม แทงขึ้นฟ้ามาแบบนี้เลย

โอ้โหอยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่สิบสองครับอำเภอเมืองราชบุรี
เป็นไก่ชนนะตัวนี้ชื่อเจ้าโต้ง
แต่นี่คือไก่พิการนะคุณผู้ชม
อายุห้าปีขาขวาเนี่ยมันมีแค่ข้างเดียว
มันเกิดอุบัติเหตุครับขา ซ้ายไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว

ขาขวาสองข้างไม่มี เออ
มีขาขวาข้างเดียวครับขาซ้ายไม่มี
เพราะว่ามันประสบอุบัติเหตุตอน
ยังเล็กนะต้องตัดขาซ้ายทิ้ง

เดือยงอกขึ้นที่โคนปากครับ

มันงอนคล้ายนอแร็ดนี่แหละ

เพิ่งขึ้นเหรอเปล่าครับขึ้นมา สองสาม ปีแล้ว

ครั้งแรกเนี่ยงอกออกมาแล้วก็หลุดไปฮะ
งอกมาใหม่อีกครั้งอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม
เจ้าโต้งเนี่ยเป็นไก่ชนนิสัยดีนะ

นิสัยดีเชื่องไม่ดุร้ายไม่ไล่จิกใครครับ
ชอบเดินบริเวณบ้านหากินเหมือนไก่ทั่วไป
คุณนพวัลกับคุณยายวันดีเจ้าของไก่

เป็นไก่เสียขาไงพิการเดินข้างเดียว

มีขาขวาข้างเดียวแต่วิ่งไวเฉยเลยเว้ย
แถมแปลกด้วยเพราะมันมีนอขึ้นมา

บอกว่านี่คือพญาไก่ชน
ดีไม่ดีเนี่ยมีตัวเดียวในโลกด้วย

มีคนมาติดต่อขอซื้อเจ้าโต้งหลายรายแล้ว

เพราะคิดว่านี่คือไก่ให้โชค

พญาไก่ชนเหรอ ครับ

ทีนี้ดอมขา อะไร

อยากจัดมาให้ตั้งเรียงข้างหน้าดอมเลย
แล้วคุณผู้ชมเผื่อใครที่อยากที่จะชิม

เห็นแบบนี้ต้องปั่นแล้วนะ ต้อง มะพร้าวปั่นแล้วนะ อะ ถูกต้

ผู้ชม หวานหอม
นี่ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านนี้
เมนูน้ำปั่นมะพร้าวตกโอ่ง อื

ไม่ยากเลยอะเอาเนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าว
ปั่นรวมกันใส่นมผงไปหน่อยนึง

มันจะทำให้แบบน้ำมะพร้าวเป็นวุ้นเลยค่ะ

จุดขายของที่นี่น้ำตาลทราย

แล้วโอ่งดินเผาเนี่ยนะมันจะเหมือนแทนแก้วเก็บความเย็นได้นานเก็บความเย็นได้
ที่สำคัญพอนึกถึงโอ่งนึกถึงจังหวัดราชบุรี ร้านนี้อยู่ราชบุรีค่ะเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเอามาสักสิบแปดโอ่งมาตั้งเรียงหน้าดอมเลยค่ะ เออเนาะ

และเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ

เดียวก็พอแล้วคุณน้ำแข็งโอ่งเดียวก็จุกแล้ว

ที่ร้านนี้ร้านมะพร้าวตกโอ่ง
อยู่ที่ตลาดไกวเปรย์นะคะ

ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

แล้วพี่เขาใส่หมวกแบบอินเดียนแดงด้วยนะ

ถ้ายังไม่อิ่มถ้ายังไม่จุใจ

เขาบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้โหคุณน้ำแข็ง

เฮ้ยไม่เคยเจอร้านไหนให้
ให้ถุงหรือให้แก้วยาวขนาดนี้มาก่อนเลย

เป็นร้านของคุณสถิตาพรหรือว่าคุณเนสครับ
กินหมดอะหนูไอ้หนู ไม่หมด มั้ง เออแบ่งพ่อแบ่งแม่ด้วยนะ เป็นแม่ค้าขายน้ำหวานครับคุณเนสเนี่ยนะแล้วก็ขายทั้งน้ำหวานทั้งกาแฟเลย ซื้อไปแบ่ง ซื้อไปแบ่งทั้งหมู่บ้านค่ะ
เขาบอกสืบทอดสูตรลับกาแฟโบราณ

คิดสูตรเมื่อวานแล้วบอกโบราณไว้ก่อนหรือเปล่า

ก็คิดกลยุทธ์การตลาดเพิ่มยอดขาย

กาแฟบ้องฮะอ๋อที่เห็นคือบ้อง

แต่นี่บ้องกาแฟเคล็ดลับคือ
การชงกาแฟหรือน้ำหวานใส่ถุงขนาดใหญ่

ที่ภายในใส่กาแฟหรือว่าน้ำหวานพร้อมน้ำแข็งครับ

แล้วก็ประทับใจลูกค้าในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห

ราคาเริ่มต้นไปจนถึงร้อยบาท
ซื้อถุงเดียวเทแบ่งใส่แก้วกินได้หลายคนครับ

หรือถ้ากินคนเดียวเนี่ยอย่างที่บอกฮะ

สนใจไปกันได้ที่ร้านกาแฟป้าโนอยู่หน้าตลาดแถวกลางตำ

เบอร์ละเบอร์มีไหมเบอร์มีครับ

คิดสิคิดนะคุณผู้ชมคะติดต่อไปได้
เผื่อใครอยากชิมกาแฟแบบนี้นะคะ
ซื้อวันจันทร์กินได้ถึงวันศุกร์นะ